เตรียมอาหารไว้ให้เขาเหมือนกัน ไก่สองตัวหัวหมูหัวหนึ่ง อะไร อ๋อเหรอ เออแมนคะ

บนไม่ใช่เหรอลูก เพราะเพลงนี้ก็ก็ดังอยู่ค่ะ เปิดดังๆมันก็ดัง เอาดัง ดังอยู่นะ ฉันเลยอยากไปร้านปลาช่อนแกจริงๆเลยนะเนี่ย หนูก็ว่าน่าจะใช้นะ

เขาเรียกเอื้อนเรียกคาง ยอมรับว่า
จนเงินทอง ชอบแย่งผัวชาวบ้านเขานั้น

ตบไปทีเดียวหน้าอยู่อยู่ ร้องได้ให้ล้าน